ในกรุงเทพมหานครก็มีวัดร้างเหมือนกัน
กลางเมืองเลยนะไปดูค่ะว่าอยู่ที่ไหน
ใกล้ที่ตั้งของสะพานพระรามแปด
เมื่อเดินลัดเลาะเข้าซอยหลังวัดคฤหบดี
จะปรากฏวัดร้างที่หลบซ่อนในชุมชน
ที่มีชื่อว่า วัดสวนสวรรค์
ถูกทิ้งร้างไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสา
ความโดดเด่นคือยังคงเหลืออาคารอุโบสถ
โดดเด่นกลางบ้านเรือน เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนทรงสูง
ด้านหน้าอุโบสถมีปรางสององค์
ลักษณะเป็นปรางทรงสูงชะลูด
ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ขนานนามกันว่าหลวงพ่อดำ
การสันนิษฐานอายุโดยรวมของวัดสวนสวรรค์น่า
ปลาย และมีการบูรณะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จนกระทั่งถูกทิ้งร้างลงไปเมื่อราวหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานี้เอง
กรุงเทพมหานคร คือปกติอะถ้าวัดร้างแบบแบบเมื่อกี้จะเห็นอยู่ชุมพรใช่ไหมคะอยู่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างห่างไกลชุมชนบ้างแต่วัดเนี้ยมีชื่อว่าวัดสวนสวรรค์ ใช่อยู่แถวแถวพระรามแปดอะคุณแล้วต้องเดินเข้าไปในซอกนิดนึงแบบนี้ค่ะ แต่ชื่อดีนะ
อยู่ในชุมชนบ้านปูนแขวงบางยี่ขันบางพลัดกรุงเทพมหานคร
วัดนี้ถูกทิ้งร้างไปตามในคลิปเขาบอกตั้งแต่ปี สองพันสี่
ร้อยกว่าปีร้อยสองปีแล้วอะโอ้โห
ภายในอุโบสถเนี่ยก็จะมีองค์หลวงพ่อดำประดิษฐานอยู่
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ
เขาครองดูเป็นพระพุทธรูปเก่าราวสมัยอายุทยาตอนปลาย
คือถ้าดูเรื่องแบบว่าศิลปะสถาปัตยกรรมต่างเนี่ย
ก็จะบ่งบอกถึงช่วงสมัยของวัดและศิลปะของพระพุทธรูปได้
ครับ เนี่ยแล้ว คือจากผู้ เชี่ยวชาญเนี่ยเขามี การพิจารณา รูปแบบ ศิลปะ ของวัดเมื่อราว หนึ่งร้อย ปีที่ ผ่านมา นี้เอง ใกล้ที่ตั้งของสถ

วัดสวนสวรรค์น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยอายุทยาตอนปลาย
แล้วมาปฏิสังขรในสมัยรัตนโกศิลป์ตอนต้น
อายุเนี่ยก็คงจะอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่
ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ โอ้ตอนนี้ดิฉันว่าจะไม่ร้างอีกต่อไป โอ้โห

ใครอยู่ กรุงเทพ แล้วอยาก ไปเที่ยวชมหรือใคร มากรุงเทพ อยากจะไป ชมนะยังคงเหลืออาคารอุโบสถโดดเด่น ตามบ้านเรือน
ยังไงพี่อยู่ตรงไหนเราเข้าไปดูกันได้นะคะ

เพราะว่าถ้ามีพระพุทธรูปอยู่แบบนี้
ก็แสดงว่าต้องมีคนที่คอยดูแลเคารพสักการะอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ